ค่อนข้างผันผวนครับการลงทุนในช่วงนี้
จะวางแผนต่อไปอย่างไรรวมทั้งคำว่าวางแผน
สำคัญอย่างยิ่งนะครับวางแผนรู้เป้าหมาย
ออมตั้งแต่ในวันนี้จะช่วยเพิ่มโอกาส
และต้นทุนในชีวิตกำไรชีวิตได้อย่างไรบ้าง
เราติดตามกันในช่วงนี้กับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
ผู้อำนวยการส่วนงานตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
รวมทั้งคุณปริพันธ์ประยะอุดมทรัพย์นะครับ

มาติดตามข่าวสารอัปเดตเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับพี่ปิ๊ก

เมื่อวานนี้ ช่วงสายๆบ้านเรานะฮะอืมครับ

โอ้โหโดนัลด์ทรัมป์เขาออกมากล่าวสุนทรพจน์
เหมือนเหมือนมาแถลงครั้งแรกต่อหน้า รัฐสภา อ่าต่อรัฐสภา
ทั้งสวสสอเมริกามาร่วมฟังกัน

จิตวิญญาณใหม่ของอเมริกาเลยทีเดียว
ซึ่งรายละเอียดการที่เขามาแถลงเมื่อคืนนี้เนี่ย
ก็จะมีเรื่องของนโยบายต่างที่เคยพูดไว้ตอนหาเสียงนั่นเอง
สรุปโดยรวมแล้วก็จะทำตามสัญญาเหมือนกัน
ตามสัญญาทุกอย่างนะฮะที่พูดไว้นะครับ
ตั้งแต่เรื่องของการปฏิรูประบบคนเข้าเมือง นะฮะที่
อันนี้จริงๆเราเห็นช่วงก่อนเราเห็นมันมีออกกฎบางอย่างออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือว่ารัฐไหนที่มีคนเขาเรียกว่าโรบินฮูดเนี่ย
แล้วไม่จัดการเนี่ยรัฐนั้นเดี๋ยวโดนนะ

ต้องจัดการคนเข้าเมืองของตัวเองหน่อยใช่ไหมครับ
รวมไปถึงเรื่องของการสร้างกำแพง

คือเรื่องของการปฏิรูประบบโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ
นี่เห็นว่าจะลงทุนในระดับหนึ่งล้านล้านนะ

โอ้โหสามสิบห้าล้านล้านบาทเนี่ย

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ในอเมริกาเนี่ย
เคยไปทำความรุ่งเรืองให้คนอื่นมาก่อน

ต้องถือว่าเป็นครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์เลยนะ

แต่ว่าก็คงจะค่อยลงทุนไป
ไม่ใช่ว่ามาตูมแรกปุ๊บโอ้โหเลย
ก็อาจจะต้องทยอยเบิกจ่ายไปเรื่อย

คือลดทั้งภาษีบุคคลธรรมดา
นะครับแล้วก็ นิติบุคคลภาษีนิติบุคคล

แต่จริงแล้วผลผลพลอยได้นะ
ผู้ที่ได้จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือคนรวยแหละ

คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็เป็นคนรายได้เยอะนั่นเอง

แล้วก็จะ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยเขามีเงินมากขึ้นก็ ลงทุนมากขึ้น

เพราะว่าถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ
ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นอีกอีกทีอีกด้านหนึ่งก็คือต้องพยายามลดค่าใช้จ่าย ครับ
จะหาวิธีแบบรูปแบบคือไม่ได้ยกเลิกนะ
แต่ว่าจะหาแพ็คเกจที่ว่าทำแล้วเนี่ย
จะทำให้ตัวของ คุ้มค่ามากกว่าแต่คุ้มค่ามากกว่านี้
สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะ ใช่ครับ
ว่าจะไปจัดการส่วนไหนนะครับ
แต่ว่าทีนี้เรื่องของเมื่อช่วงก่อนมันมีความกังวลในลักษณะของ

เกี่ยวกับเทคโนโลยีการแพทย์ต่างจะเป็นยังไง

ซึ่งให้ออกสิทธิบัตรยาได้ไวขึ้น
จากเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะออกสิทธิบัตรยาได้หลายขั้นตอนเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นถือว่าอาจจะยืนหยวนกันนะ สุดท้าย
แล้วโดยรวมแล้วนี่ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีของอเมริกาแล้วก็เลยทำให้
สุดใหม่อีกแล้ว เขาเรียกว่าสร้างดอยใหม่ ให้กับชาวอเมริกันนะเอาแต่ว่าคือมันก็คือพูดง่ายว่า การลงทุนนะคนก็เห็นโอ้โหให้ ชัดเจนว่ามีการลงทุนนะภาษี สร้างดอยใหม่เรียบร้อย แล้ว อันนั้นเรื่องการลงทุนแล้วแหละ ครับ
ก็จะลดนะกำลีกำไรบริษัทจดทะเบียนก็ได้
ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่พูดถึงไม่ได้ครับพี่ปิ๊ก
ก็คือเรื่องของหุ้นกลุ่มธนาคารครับ โอ้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เรื่องของธนาคาร ธนาคารก็ต้องลิงอิงกับดอกเบี้ย
ถูกไหม แล้วยิ่งมีนโยบายเรื่องภาษีมาแล้ว
ใช่ไหมเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมาแล้ว
ซึ่งก็จะกระตุ้นการ กู้ล่ะ สิน เชื่อ ต่าง กระตุ้นการกู้ล่ะ การจับจ่าย สินเชื่อต่าง
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเดือนนี้ฮะ
กลาง เดือนนี้ มีนา นี่แหละก็จะเป็น เรื่องของเฟดเดือน มีนา เนี่ย อ่า นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนหลายค่ายเนี่ยมองว่าโหก่อนหน้านะ
ว่านโยบายของทรัมป์เองสภาวะเศรษฐกิจเองต่างๆเนี่ย
มันยังไม่แน่นอนโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน้อย
แต่พอจากเมื่อวานมาแล้วเนี่ยนะครับก็อัตรา
ความน่าจะเป็นนะของที่เฟสจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาเนี่ย
ใช่ เมื่อวาน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ ล่าสุด โอ้โห
อันนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนว่าตัวอเมริกามีความ

เริ่มชัดเจนมากขึ้นทั้งเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ

ซึ่งมันก็น่าจะส่งผลให้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยพอทรงมาอย่างนี้ปุ๊บน่าจะขึ้นแน่
และการขึ้นครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงนะฮะถือว่ามาเร็วกว่าคาดนะฮะ
มาเร็วกว่าคาดอาจจะทำให้ทั้งปีเนี่ยที่เราคาดว่า
เฟสคงขึ้นสักสองครั้ง อาจจะเห็นสามหรือสี่ครั้งได้
โอ้โหซึ่งอันนี้ก็ต้องมาติดตามแล้วว่า
จะส่งผลกระทบอะไรกับตลาดเงินตลาดทุนบ้าง

ทีนี้ก็เป็นเรื่องในส่วนของการลงทุนต่างประเทศละ

ทีนี้ถ้ากลับมาในส่วนของการลงทุนอีกอันหนึ่ง
ซึ่งผมว่า ปกติเวลาพูดถึงเรื่องคนลงทุนครับ
เนี่ยนะครับคนมักจะคิดว่าโอ้มันไกลตัว
โอ้ยเรื่องลงทุนเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะ

เงินเก็บยังไม่ค่อยมีเลยจะเอาอะไรไปลงทุน
วันนี้เรามีตัวอย่างของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

เลยนะครับซึ่งหลายคนมองข้าม
คือแล้วค่าใช้จ่ายพวกนี้เราที่เราทำเนี่ย
บางทีอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบไม่จำเป็นนะ

คือตอนเราจ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยคือจ่ายต่อครั้งจำนวนเงิน

พอจ่ายบ่อยรวมกันเป็นสัปดาห์รวมกันเป็นเดือนเนี่ย

อย่างค่าโทรศัพท์ถ้าโทรวันละชั่วโมง
สัปดาห์หนึ่งจะเสียประมาณ ห้าร้อย บาท

อาทิตย์หนึ่งนี่ถ้าสูบทุกวันวันละซองนะฮะ

เกือบ หกร้อย นะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเกือบหกร้อย แล้วนี่จะขึ้นภาษีอีกนี่
ภาษีจะบวกหลายเท่าอีกใช่ไหมฮะ
กาแฟอันนี้แน่นอนผมว่าทุกคนแหละ

มาทำงาน ไอ้ยี่ห้อตาเขียวๆอะนะ นะฮะ

อยนะ นะครับแล้วถ้าตอนเย็นเนี่ย โอ้โห
คอแห้งตอนทำงานไม่พอมาคอแห้งที่บ้านเนี่ยอันนี้จะเป็นเบียร์ละ

ค่าเบียร์เนี่ยถ้ากินวันละกระป๋องนะพี่ปิ๊กอาทิตย์หนึ่งเนี่ยห้าร้อยบาท
โอ้โหนี่ค่าใช้จ่ายพวกนี้จริงไม่มีความจำเป็น
ลงทุนได้ผลตอบแทนสัก แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะครับ
ปีนะครับลองมาดูค่าค่าเบียร์เนี่ยนะฮะ

หยุดเลยนะฮะลงทุนให้ได้แปดเปอร์เซ็นต์ห้าปีเนี่ยจะมีเงินแสนสี่ นะฮะสิบ ครับ

สองล้านเก้า โอ้โหเป็นไงนี่ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ เล็กน้อยนะ

ไปดูถูกถ้าเราลงทุนเอาเก็บออมแล้วเอาไปลงทุน
และลงทุนระยะยาวได้ผลตอบแทน
พูดง่ายเงินจากพวกนี้เนี่ยเอาไปเกษียณได้เลยนะ

ที่เรามาคุยไม่ใช่ว่าค่าน้ำมงค่าน้ำมันนี่คือ

จากหนี้ให้น้อยลง ครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม จ่ายเพื่อเอาไปออม

คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าเราลดรายจ่ายฟุ่มเฟือยแบบยิบย่อย
เราสามารถจะมีเงินออมเงินลงทุนก้อนใหญ่ได้นะครับ
อย่ามัวแต่รอให้เริ่มตั้งแต่วันนี้ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ